คุณผู้ชมคะที่จังหวัดปราจีนบุรีมีช้างป่าสองแม่ลูกจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือในนะคะย่อง เข้าไปในพื้นที่อาศัยของชาวบ้านค่ะ อืม
ไปกินกล้วยไปตัดต้นปาล์มและที่สำคัญใช้บั้นท้ายโตๆไปดันรถจนเกือบตกบ่อเลย
แล้วกล้องเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้เดี๋ยวไปดูพฤติกรรมของเขากันนะคะเนี่ยดูสิ
กินอย่างเดียวไม่หนำใจเดี๋ยวดูนะดึงลงมาด้วยนะคะดึงเนี่ย
กระชากเนี่ยลงมา ใช่ค่ะแล้วกล้องวงจรปิดภายในบ้านเขาก็บันทึกเอาไว้ได้ เอาลงมาแทบจะทั้งต้นนะคะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบสองหมู่เจ็ดนะคะในตำบลกรอกสมบูรณ์
อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีเป็นบ้านของนายสุรวุฒิอมรเมธากุล
เขาบันทึกภาพเอาไว้ได้นะคะเป็นช้างป่าจากเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือในแม่ลูกสองตัวเนี่ยดูสิ
บุกเข้าไปในบ้านของเขาเข้าไปตอนประมาณตีหนึ่ง
งวงไปทำลายต้นกล้วยแล้วก็ต้นปามของชาวบ้านที่ปลูกไว้
เสียหายไปหมดเลยอะค่ะเดี๋ยวดูภาพหลังจากนี้นะ
เจ้าสองแม่ลูกเนี้ยเดินไปเดินไปไปเจอรถกระบะของชาวบ้านเนี่ย
จอดเอาไว้ ดูสิแล้วที่เนี่ยรถไหลเองได้เนี่ย
ช้างใช้งวงนะคะแล้วก็บั้นท้ายเนี่ยดันรถ
เกือบตกบ่อเลยอะดูสิพลังช้างขนาดไหนนะคะ
แต่ว่ารุ่งสางซะก่อนค่ะช้างสองแม่ลูกนี้ก็เลยกลับเข้าป่าไป
เจ้าของบ้านเขาบอกว่าเขาไปสำรวจความเสียหายหลังจากนี้นะ
ไปเจอต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้เนี่ยพังไปหลายต้นเลยค่ะ
รถยนต์ก็เสียหายด้วยนะคะแล้วก็เป็นรอยด้วย
เดี๋ยวคืนนี้เขาคาดว่าช้างป่าสองแม่ลูกนี้อาจจะกลับมาอีก
อาจจะมาวนเวียนอยู่ในหมู่บ้านอีกอาจจะยังไม่กลับเข้าเขตเขาอ่างลือใน
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะทราบเรื่องแล้วช่วยดำเนินการผลักดันช้าง
สองแม่ลูกนี้หน่อยนะคะกลัวว่าเดี๋ยวจะมาทำอันตรายกับคนที่อยู่ในพื้นที่ค่ะ